เงยหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าแล้วไปเจอกับแสงประหลาด
ดูซิว่ามันคือแสงอะไรครับ
วงกำลังหมุนอยู่เลยนะ นั่นเด้งเข้าเด้งออกด้วย อุ้ยวุบวับวุบวับอีกแล้ว อุ้ยดูสิวิบวับวิบวับอีกแล้ว
ตอนแรกนะหันขึ้นไปมองจะ
ว่าจะไปขออนุญาตดวงจันทร์ไง

จันไม่มองแล้วจันไม่มอง

แล้วดูเหมือนว่ามันเป็นดวงดาวที่มีการกระพริบกระพริบ
นี่สักพักดวงใหญ่สักพักดวงเล็ก

ดูไปดูมาเฮ้ยมันชักจะไม่ใช่แล้ว

หลายคนเขามองดูเนี่ยนะฮะเจ้าคลิปคลิปนี้เนี่ย
แล้วก็ตีความต่างนานากระฝือเปล่า

มันจะมาอยู่บนท้องฟ้าได้ไงน้องใบตอง

แต่เรื่องของเรื่องมีคนคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้
บอกว่าไปถ่ายได้กลางพื้นที่นานหลังบ้านของเขาเอง

เนี่ยฮะตอนแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกัน

พอซูมเข้าไปมันกลายเป็นว่าเหมือน

แล้วมันมีการขยับแบบหมุนเข้าหมุนออก
แตกต่างจากแสงที่เคยเห็นทั่วไป
หลายคนก็บอกโอ้ยกระสือกระสือแน่นอน

แต่หลายคนบอกว่ามองไปในทางอื่นบ้าง

มนุษย์ต่างดาวแน่เลย

ตอนดูหนังมันเป็นแบบนี้ป่ะ

ไม่รู้มันใช่หรือไม่ใช่

มะนาวมะนาวอะไรมันอยู่สูงขนาดนั้น

สรุปว่ามันก็ไม่รู้จริงแต่มันก็เป็นความเป็นไปได้ที่ว่า
มีชาวเน็ตเข้ามาให้ข้อมูลบางอย่างว่ามัน
ถ้าเกิดว่าเราซูมซูมแบบใช้มือถือเนี่ย
มมากจนเกินไปแบบซูมแบบสุดเลยนะ

มันจะเกิดการหักเหแสงและอาจจะให้

เดี๋ยวอันนี้อาจารย์ออสหรือคุณชนะ
ผมฟังอาจารย์ออสมาอีกที คุณฟัง
กล้องมือถือของเรามันพยายามที่จะจับโฟกัส
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่เบลอเนี่ยเห็นไหม
แล้วมันก็พยายามที่จะโฟกัสให้ได้
ผมเนี่ยถ่ายรูปบ่อย ถ่าย ถ่ายรูป ถ่ายรูปให้ใคร ฉันไม่เห็นคนคุณลงรูปเลย
ถ่ายรูปภาพบรรยากาศแล้วบางทีมันเบลอ คุณซูมไปคอนโดข้างทำไมดิฉันถาม